ส่วนในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะพาคุณลูกไปไหนดีนะ
กรมพละศึกษาค่ะเขามีโครงการที่ชื่อว่าโครงการนี้ ร้อนนี้มีกีฬาและก็นันทนาการเพื่อลูกรักด้วย
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณมะนุชาเจอมูลค่ะ
สนามหลักของโครงการร้อนนี้มีกีฬาและนันทนาการเพื่อลูกรักประจำปี สองพันห้า
อยู่ที่สนามกีฬาแห่งชาติ ประกอบด้วย สิบสาม ชนิดกีฬาให้เด็กๆและเยาวชนตั้งแต่ สี่ ขวบถึง สิบแปด ปี
สมัครเข้าร่วมกิจกรรมฟรี
แต่ละชนิดกีฬากำหนดช่วงอายุที่รับสมัครตามความเหมาะสมไว้
พร้อมกำหนดตารางเรียนให้ลงเวลาเหมือนเรียนพิเศษภาคฤดูร้อน
ที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้คือปีนหน้าผา
ด้านนันทนาการ เช่นดนตรีไทย ดนตรีสากล ขับร้อง
เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะจะพัฒนาไปตามการเปลี่ยนแปลงของโลก
ปีนี้ก็มีกีฬาที่เขาเรียกว่า extreme
กีฬาที่ผาดโผนท้าทายความสามารถของเด็กวัยรุ่นเราก็เปิดปีนหน้าผา
เราเรามีสลิงเรามีหน้าผาจำลองให้เด็กปีนป่ายขึ้นไป
จะปีนยังไงให้ถูกวิธีเล่นยังไงให้ถูกวิธี
แล้วเวลาเขาไปโตขึ้นไปทัศนศึกษาหรือไปท่องเที่ยว
ก็ไปใช้ climbing เนี่ยนะครับนะที่ได้เรียนจากเราเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกอย่างเลยนะครับนะ
ตั้งแต่เด็กเล็กเนี่ยสอนให้รู้ว่านั่งยังไงยืนยังไงเดินยังไงวิ่งยังไงให้ถูกวิธี
แล้วเล่นกีฬายังไงไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ
กรมพละศึกษากระจายโอกาสการเรียนกีฬาภาคฤดูร้อนไปทั่วประเทศ
ทั้งที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ หกสิบ พรรษา จังหวัดปทุมธานี
จำนวน หก ชนิดกีฬา และทุกอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง เปิดสอนไม่ต่ำกว่า สอง ชนิดกีฬา ปิดเทอม
น้องๆไม่มีอะไรทำแล้วก็อยู่บ้านผู้ปกครองก็เป็นห่วงนะว่าจะเอาบุตรหลานไปไหนนะ
เราก็เชิญชวนให้มาสมัครกับกรมพละศึกษาเราดูแลให้ตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะครับ
มาอยู่ที่นี่ทั้งเรียนทั้งทานด้วยนะครับกรมรักษาก็จะเหมือนกับเลี้ยงลูกให้นะครับ
ก่อนจะเปิดสอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้
โครงการส่งเสริมกีฬาภาคฤดูร้อนที่มีชื่อว่าร้อนนี้มีกีฬาและนันทนาการเพื่อลูกรักประจำปี สองพันห้า
ปีนี้ดำเนินการเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ซึ่งกรมพละศึกษาตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีผู้เข้าร่วมโครงการไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนทั่วประเทศ
เทียบจากปีที่แล้วที่มีผู้เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนทั่วประเทศค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน